มันจะออกมาช้าหรือเร็วเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขต่าง
ผลอย่างไม่เป็นทางการอะไรพวกนี้เพราะว่าผลผลยังไม่เป็นทางการออก
คงออกมาเร็วแต่ว่าการที่แปลผลออกมาเป็นยังไง
เนี่ยอาจจะช้า ถ้าเกิดคะแนนเสียงไม่ขาด อ่า

การนับคะแนนการประกาศผลอย่างเป็นทางการด้วยนะ
ก็อันนี้ก็อีกเป็นก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง

แล้วก็ผู้เล่นที่อยู่ล้อมรอบการเมืองทั้งหมด
ไม่เป็นองค์กรอิสระไม่เป็นพี่น้องสื่อมวลชน
ว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลพรรคฝ่ายค้าน
นะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดอยู่แล้วว่า

มันเหมือนกับ อย่างในฟุตบอลน่ะ

ถ้าเกิดนิ้วหนึ่งคุณเกิดล้ำไปคุณก็ถือคุณล้ำแล้ว

ใช่ไหมครับวันนี้วันนี้วันนี้ผมผมเองผมก็มีความเชื่อ
ว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะครับหน่วยงานกำกับดูแล ครับ

ทั้งตำรวจ ทั้งทหารทั้งพี่น้องสื่อมวลชน

ทุกคนก็มีความประสงค์ที่อยากให้

แล้วก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วิตกจนเกินไป

ผมมีหน้าที่เผยแพร่นโยบายของพักเพื่อไทย
เพื่อให้พักเพื่อไทยได้ชนะการเลือกตั้ง
นะครับคุณภาคภูมิก็เป็นหน้าที่สื่อก็มีก็มีหน้าที่
พบปะกับแคนดิเดตนายกกับทุกภาคการเมือง

กรกตก็มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลการเลือกตั้ง
ให้มีการเลือกตั้งที่เป็นธรรมที่สุด
เจ้าที่ตำรวจก็มีหน้าที่ควบคุมไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติ ที่เกิดขึ้น ครับ
ใช่ไหมครับเราต้องมั่นใจในสังคมที่เราอยู่
เราต้องมีความเชื่อมั่นในสังคมที่เราอยู่
นะครับแล้วก็แต่ละคนก็ทำหน้าที่ตัวให้ดีที่สุด
แล้วก็เราก็ยอมรับผลเลือกตั้ง
เที่ยวทั่วโลกที่เก็บซ่อนสารพันปัญหา ภาคใต้ของไทยจะมีโอกาสทางการค้าใหม่ๆเพิ่มได้อีกหรือไม่ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังจะแก้ได้จริงหรือ พบการขับเคี่ยวทางความคิดวิสัยทัศน์จากตัวแทนพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก สดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ห้า พฤษภาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน